อีกห้าวันนะครับซึ่งทัพนักกีฬาไทยทัพใหญ่เดินทางไปแล้วนะครับซึ่งก็เป็นส่วนมากเลยของนักกีฬาในชุดนี้ที่จะต้องลงแข่งขันในโอลิมปิกเกมบางส่วนเนี่ยนะครับเมื่อถึงบ้านพักนักกีฬาก็ต้องกักตัวตามมาตรการสามวันก่อนจะออกมาซ้อมตามปกติได้แต่ว่าก็เป็นการซ้อมในระบบบับเบิ้ลนะครับมีคนรับ

ของไทยก็บอกว่าก่อนอันนี้รู้สึกกดดันนิดหน่อยเพราะว่ามีเป้าหมายเดียวทุกคนคาดหวังว่าจะได้เหรียญทองแต่พอได้ฝึกซ้อมเสมือนจริงได้ปรึกษากับนักจิตวิทยารู้สึกผ่อนคลายมากขึ้น
พร้อมสู้เต็มที่ซึ่งได้เห็นสายการแข่งขันแล้วรู้สึกไม่หนักใจ
พอใจกับการประกบคู่ด้วยนะครับ
ซึ่งคู่แข่งหลายคนก็เคยเอาชนะมาแล้วคิดว่าจะไม่ประมาทครับ
บนเครื่องบินมีข้อความว่าขอให้ผู้โดยสารยิ่งมีแรงเอาชนะคู่แข่งในโอลิมปิกให้ได้ครับ
ส่วนจุธาทิพย์มณีพันธ์นักจักรยานทีมชาติไทยประเภทถนนลงฝึกซ้อมแล้วนะครับ
หลังจากที่เดินทางถึงโรงแรมที่ทำเป็นที่บับเบิ้ลการฝึกซ้อมก็ปั่นได้ตามเส้นทางที่ฝ่ายจัดกำหนดไว้เท่านั้น
และไม่สามารถออกไปที่อื่นได้ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงซึ่งบีชนะครับก็จะลงแข่งขันในวันที่ยี่สิบห้ากรกฎาคมครับ
ส่วนทัพมวยสากลที่ได้ลุยโอลิมปิกครั้งนี้สี่คนด้วยกันชายหนึ่งคนคือฉัตรชัยเดชาบุตรดีแล้วก็หญิงสามคนครับ
จุธามาจิตพงศ์แล้วก็มีสุดาพรศรีสอนดีและใบสนมณีก้อนก็ลงฝึกซ้อมเบาๆในการชกลมฟุตเวิร์กโดดเชือก
พื้นที่ด้านล่างภายในหมู่บ้านนักกีฬาสำหรับการประกบคู่มวยสากลก็ต้องลุ้นนะครับ ยี่สิบสอง กรกฎาคมนะครับ
ต่อยสามรอบนะครับได้เหรียญทองแดงก็เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าสายประกบคู่การแข่งขันจะหนักขนาดไหนครับ
ส่วนนักกีฬาไทยที่คว้าเหรียญรางวัลได้เป็นครั้งแรกในโอลิมปิกมาดูกันหน่อยนะครับเป็นข้อมูลก่อนที่จะชมการแข่งขันมาจากมวยสากลโดยพยาวภูลธรัตน์ครับที่แพ้ให้กับรีพยองอุกนักกีฬาจากเกาหลีเหนือในรอบรองชนะเลิศทำให้คว้าเหรียญทองแดงในรุ่นไลฟ์ไฟเวท สี่สิบแปดจุดเก้า กิโลกรัมในโอลิมปิกเกม
ศแคนาดา ก็หยุดการรอคอยของประเทศไทย ยี่สิบสี่ ปี หลังจากเข้าร่วมโอลิมปิกเกมในครั้งแรกเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสอง ครับ